นอกจากคนเดือดร้อนจากเรื่องของฝนตกน้ำท่วมแบบนี้แล้ว
น้ำที่มาทำให้สัตว์เดือดร้อนเช่นเดียวกันอย่างวัว
วัวเนี่ยคุณผู้ชมมันเจอน้ำซัดลงไปแล้วมันจะจมอยู่แล้ว
มีกู้ภัยหนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดปีว่ายน้ำไปไปช่วยวัว
จะช่วยได้ไหมไปลุ้นกันหน่อยครับ
คือถ้าเกิดคนจมน้ำเรายังพอมีทักษะเนอะในการ ที่จะเข้าข้างหลัง อืม
คนแล้วก็เอามือเนี่ยล็อกคอเขาแล้วพาไหว้เข้าฝั่ง
แต่วัวจมน้ำกู้ภัยคนนี้เขาจะช่วยยังไงต้องเจ็ดตัวคุณผู้ชมนะฮะ
ความลำบากอะเนอะต้องว่ายน้ำตามวัว
ในคลิปจะเห็นว่าวัวเนี่ยกำลังจะจมน้ำตะเกียกตะกายไป
ว่ายน้ำหนีเข้าฝั่งด้วยความตื่นตนกตกใจเพราะน้ำมันสูงมากเลย
เพราะวัวเองก็กำลังจะจมและมีวัวทั้งหมดเจ็ดตัว

ยไปต้อนมันไปให้มันไปจุดที่น้ำเนี่ยตื้นหน่อย
มันจะได้เดินเองได้นะฮะเป็นการช่วยวัวเข้าฝั่ง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดมรยองครับ
ไปเจอกับหนุ่มในภาพกู้ภัยในภาพ
ชื่อว่าน้องต้นไม้ชื่อจริงคือนิติพลไกรเดชอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นอาสาสมัครกู้ภัยสว่างพรกุศลและเป็นนุ่มฮีโร่ในคลิปนั่นแหละ

ต้นไม้บอกแบบนี้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแปดโมงเช้าของวันที่แปดที่ผ่านมา
มีชาวบ้านมาแจ้งไปช่วยหน่อยน้ำมันมาเยอะแบบมันไหลแบบเฉียบพันธุ์มาก
คุณผู้ชมน้ำมันมาแบบหาใหญ่นะแล้วท่วมทุ่งนาทุ่งนาตรงนั้นน่ะ
วัวมันกำลังเดินกินย่ากันอยู่นะฮะพอน้ำมาเร็วมากมันท่วมสูง
แล้วสุดท้ายวัวมันก็กลับเข้ามาในพื้นที่ในฝั่งไม่ได้กลับมาตรง ฝั่งถนนไม่ได้
ทีนี้วัวมันก็ถูกน้ำเนี่ยพัดออกไปพัดออกไป ฝูงวัวเจ็ดตัววัวตัวใหญ่หกตัวลูกวัวหนึ่งตัว
มันตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดอยู่คุณผู้ชมนะฮะขณะนั้นน้องต้นไม้เขาคิดอะไรอยู่
ได้ว่ายน้ำไปช่วยไปฟังครับ

โอ้โหสุดยอดสติไหวพลิบของเขานะสมแล้วที่เป็นกู้ภัยฮีโร่นะ
อย่างที่เราทราบดีว่าช่วงวันที่แปดวันที่เก้าคุณผู้ชมฝนตกหนักมากแล้วนะ
ระยองถูกน้ำท่วมแบบฉับพลันหลายพื้นที่นะฮะทั้งพื้นที่การเกษตรทั้งบ้านเรือนของประชาชน
อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับแต่สุดท้ายวัวเจ็ดตัวก็ปลอดภัยนะครับ
ชาวบ้านบอกแบบนี้ว่าพื้นที่นี้นะมันถูกน้ำท่วมมันเป็นที่นาโล่งไง
เป็นที่นาโล่งแจ้งแล้วตอนที่น้ำมามันมาแบบเยอะมากเลย
มันก็สูงเท่าคอนะวัวมันก็ไม่ทันที่จะระวังอะไรแบบนี้
คนเองก็ไม่ทันระวังนะมันก็เลยโดนน้ำเนี่ยพัดพาไป
สุดท้ายน้องเขาก็ช่วยต้อนมันกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะฮะ